ส่วนหน่วยงานต่างนะครับจัดนิทัศกาล

ก็ได้เปิดวังปารุสกวันจัดนิทัศกาล
และสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนานี
ให้ประชาชนได้ทราบซึ้งในพระมหากุณาธิคุณของทั้งสองพระองค์
ติดตามได้จากรายงานของคุณวิมลวันธรรมภักดีครับ
พระบรมชายาลักษณ์ขณะทรงงาน พระราชอริยบทส่วนพระองค์กว่า สี่สิบ ภาพ
ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
และสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี
ขณะทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจภายในห้องทรงงาน
และเสด็จพระราชดำเนินเยือนถิ่นธุรกันดารที่เข้าถึงได้ยาก

ได้ถูกนำมาจัดวางในส่วนของวังปารุสกวันอย่างงดงาม
เพื่อให้ประชาชนทั่วไปได้เข้าชมพระอัจฉริยภาพของทั้งสองพระองค์
คือส่วนหนึ่งของนิทัศกาลภาพถ่ายเฉลิมพระเกียรติ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
และสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี
พลตำรวจโทดุสิตสังขะเมคะ รักษาราชการแทน
ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกล่าวว่า
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า
และสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี
ทรงสนพระราชหฤทัยในกิจการตำรวจ
และทรงห่วงใยในชีวิตความเป็นอยู่ของตำรวจทุกนาย
นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้
การสื่อสารท่านจะพกวิทยุสื่อสารตลอด
เวลาลงพื้นที่ วิทยุนี้เนี่ยท่านจะสแกน สแกนฟัง หน่วยปฏิบัติ
ตลอดเลยนะครับว่าจะเข้าไปในพื้นที่ไหนของตำรวจเนี่ย
ตำรวจท่านก็จะสแกนฟังว่าตำรวจเราทำงานอะไรยังไง
ในบางครั้งเนี่ยท่านก็วอเข้ามาในในข่ายของตำรวจด้วยก็มีนะครับ
ต่างจังหวัดและในกรุงเทพเนี่ยท่านท่านเคยใช้ใช้วอเนี่ยติดต่อเข้ามา
สอบถามเหตุการณ์อะไรต่างนะครับเคยมี
ขณะที่ชั้นสองของตำหนักจิตรดาภายในวังปารุสกวัน

มีพระบรมชายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า

ขณะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า

เป็นประธานในพิธีสวนสนามของข้าราชการตำรวจ
เนื่องในวันตำรวจ สิบสาม ตุลาคม พุทธศักราช
และพระราชทานธงประจำหน่วยณหลานพระราชวังดุสิต
พร้อมพระราชทานพระบรมราโชวาทตอนหนึ่งว่า
จงทำตนให้สมกับที่เป็นตำรวจจงเป็นตำรวจที่ดี
ไม่ว่าจะเป็นตำรวจชั้นใดนับเป็นผู้มีเกียรติเสมอเหมือนกัน

ที่จะรักษาความสงบเรียบร้อยภายในบ้านเมืองของตน

เข้าชมนิทัศกาลพร้อมกล่าวอย่างภาคภูมิใจ
หลังเข้าชมนิทัศกาลเฉลิมพระเกียรติว่า
พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าทรงงานตลอดเวลา
และเสด็จพระราชดำเนินไปทุกที่ที่ประชาชนของพระองค์อาศัย
ชื่อว่าประสบนิกรทุกคนเสียใจต่อการสวรรคต
แต่อยากให้แปลเปลี่ยนความเสียใจมาน้อมนำคำสอนของพระองค์
ในการทำความดีและเศรษฐกิจพอเพียง
นิทัศกาลภาพถ่ายเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จ
พระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
และสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี
จะเปิดให้ประชาชนทั่วไปเข้าชมทุกวัน
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม ไปจนถึง สิบสาม พฤศจิกายน
ในเวลา สิบ นาฬิกาจนถึง สิบหก นาฬิกา
ที่วังปารุสกวันซึ่งเป็นที่ตั้ง
ของสำนักข่าวกรองแห่งชาติพิพิธภัณฑ์กรมตำรวจ
และกองบัญชาการตำรวจนครบาล
เพื่อแสดงความลำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า
และสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี
และเพื่อให้ประชาชนได้เห็นพระราชจริยวัตร
อันเรียบง่ายงดงามตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน